มาดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อคืนเลยนะคะ
ห้าทุ่มที่ประจวบคีรีขันในงานกาชาติประจวบ
เรียกได้ว่าก็เป็นงานประจำปีค่ะที่จะมีของขายมีการเล่นมีอะไรต่าง
และแน่นอนนะคะก็มีเด็กไปร่วมงาน
ทีนี้คุณพ่อของน้องคนนี้เขาก็ไปออกบูธออกร้าน

เขาไปเจอลิงค่ะลิงกัง

งานที่จัดที่ประจวบนะ

เขามีการจัดงานใหญ่เป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
แล้วก็มีงานกาชาติแบบนี้ตั้งเต็นต์กันเยอะ

เขาจะกลัวมากคือลิงสมเขาช่องกระจกเนี่ย

ทีนี้พ่อค้าแม่ค้าก็จะจ้างไงคุณ
จ้างให้คนเลี้ยงลิงกังเนี่ย
เอาลิงกังมาผูกไว้ตามจุดต่าง
เพราะว่าลิงกังมันตัวใหญ่กว่าลิงสแหมดมีพละกำลังมากกว่า

พอส่งไปไกลลิงสมไม่กล้าเข้ามาในงานเลย
ไม่งั้นลิงสแหมดหลายพันตัวมันจะมาป่วนงานให้คุณ
จะมาอะไรนะ มาก่อกวนมาอารวาส
ค้นทรัพย์สินขโมยของอะไรต่างนานา
เขาบอกว่าค่าจ้างลิงกังแต่ละตัวมานะ
ตัวต่อ๑วันวันละพัน

ใหญ่เขาจะจ้างมาสัก๓ตัวมาให้อยู่ทั่วงานเลยนะ

ใช่คนที่เอาลิงกังมามาที่งานนี้นะคะ
คือนายเอกดันัยช่วยทิพย์อายุยี่สิบหกปีเป็นเจ้าของลิงกัง
เขาบอกว่าเขานำลิงกังสามตัวมา
รับค่าจ้างวันละสองพันห้าร้อยบาทมาทั้งหมดสิบวัน

แต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะคะ
คือเป็นเหตุการณ์ที่ เด็กถูกลิงกัดนะคะก็คือน้องปุ่นเนี่ยค่ะ
น้องปุ่นถูกลิงกัดรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเป็นบาดแผลเวอะหวะสิบห้าเข็มจะต้องเย็บ
มีแผลทั้งหูซ้ายข้อศอกซ้ายแผลกลางหลังด้วย
คุณหมอก็ฉีดยาป้องกันบาดทะยักษ์และยาป้องกันโรคพิสุนักบ้าให้
ตอนนี้อาการยังระบมลุกนั่งลำบากนะคะต้องนอนคว่ำหน้าอยู่
แผลก็มีเต็มตัวแบบนี้ค่ะแล้วก็ยังมีไข้อยู่ด้วยตอนนี้

ใช่พ่อของน้องเนี่ยนะคะก็เสียใจค่ะ
แล้วก็อยากจะให้คนเลี้ยงลิงกังเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังมากกว่านี้
แล้วก็ต้องมีป้ายเตือนช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะ

ค่ะส่วนนายเอกดานัยช่วยทิพย์ที่เป็นเจ้าของลิงกังนี่นะคะ
ก็เสียใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้

เขาก็บอกด้วยว่าเหตุการณ์ที่ลิงกังกัดเป็นเพราะอากาศมันร้อน
ลิงมันก็อาจจะเครียดนะคะ
ก็เลยไปเกาะเหตุแบบนี้ขึ้นมาค่ะ กัดครับถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เจ้าของ แล้วยิ่งมันแบบว่าช่วงมาตกใจอะไร
คืนมันจะไม่ค่อยจำนะว่าเจ้าของหรือไม่เจ้าของกลางคืน คือเนี่ยผู้ที่เลี้ยงลิงกังแล้วเอามาเฝ้างาน

ดุเพื่อให้เป็นยาม

ถ้าไม่งั้นถ้าลิงกังมันไม่ดูดุนะ

เวลาฝึกลิงกังก็เลยฝึกให้เขาดุหน่อย
แต่ทีนี้เขาเคยขอให้ผู้ร่วมงานนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ย

เพราะว่าลิงกังมันก็จะไม่ถูกกับคนแปลกหน้าเหมือนกัน
มันไม่ใช่ลิงที่เอาไว้โชว์
หรือว่าสนิทสนมใกล้ชิดกับคนเนี่ยนะคะ

ทีนี้ผู้จัดงานก็บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็กำชับให้คนเลี้ยงนั้นเพิ่มความระมัดระวัง
แล้วก็เพิ่มมาตรการป้องกันให้ดีกว่านี้ด้วย
ส่วนวันนี้ก็จะนำกระเช้าไปเยี่ยมไข้น้องปุ่น
แล้วก็มอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องด้วยนะคะ
ลิงกังเขาจะไว้ใจเฉพาะเจ้าของเขาเหมือนกันนะนะ